เพราะว่าเรื่องของการคัดกรองเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยครับ
นายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
เปิดเผยถึงความเป็นไปได้ในการจัดเกมอุ่นเครื่อง
ในเมืองไทยหลังจากที่อากิระนิชิโนโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทย
มีแผนนะครับจะเรียกนักเตะช้างศึกมาเก็บตัวในช่วงฟีฟ่าเดย์
ครั้งถัดไป สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง แปด กันยายน
บอกว่าค่อนข้างจะยากเลยครับที่จะมีทีมชาติมาอุ่นเครื่อง
กับทีมชาติไทยในช่วงเวลาดังกล่าว
สาเหตุก็เนื่องจากว่าในวันนี้ครับรัฐบาลมีการเปิดน่านฟ้าแล้วก็จริง
แต่สุดท้ายกระบวนการในการคัดกรองคนเข้ามา
บรรดานักกีฬาต่างชาติของสโมสรต่างรวมถึงอากิระนิชโนเอง
ต้องมีการซื้อประกันในการคุ้มครองเรื่องของโควิด สิบเก้า

แล้วก็มีเรื่องของการกลับมากักตัวสิบสี่วัน
กระบวนการทุกอย่างนั้นมันส่งผลต่อคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยแน่นอน
ดังนั้นห่วงเวลาเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ก็เลยคิดว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องเตรียมความพร้อม
เรียกความฟิตด้วยตัวเองไปก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องของการเดินทางที่มีกรณีพิเศษ
อันนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่าจะกำหนดนะครับโดยรัฐบาลนะครับเป็นกรณีไป
แล้วก็แน่นอนนะครับการเดินทางเข้าออกที่เสียเวลารวมกัน
ทั้งมากักตัวสิบสี่วันแล้วกลับไปสู่ประเทศบ้านเกิดของแต่ละคนเนี่ย

นี่คือกระบวนการเบื้องต้นคือต้องมีอย่างน้อยเดือนครึ่งนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ยังไม่ควรเกิดขึ้นในเวลานี้ครับ
ส่วนสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกไทยลีกสองก็เปิดเผยภาพประทับใจครับ
คัมเบซูคาโอเนี่ยเสื้อเขียวเนี่ยนะครับเสื้อกลางเนี่ยกุญซือชาวญี่ปุ่น
มาช่วยกันนะครับตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะว่าฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็ในภาพที่เปิดเผยมานะครับมีเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก
เพราะว่าอันนี้ครับคือเขาไม่ได้ถ่ายภาพเสร็จแล้วเลิกทำนะครับ
คือเขาทำจริงทำต่อเนื่องจนเสร็จเลยก็ได้ใจลูกทีมไปเต็มครับ